เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
บริเวณวัดอุทัยธรรมารามค่ะ
วัดนี้จะมีการทำบุญประจำปีนะคะ
ซึ่งช่วงสงการก็จะเป็นหนึ่งในบุญประจำปีนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคือลักษณะมันสูงมากอะค่ะ
ถ้าเดินขึ้นบันไดก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้น
ก็เลยนั่งสลิงขึ้นไปแต่ปรากฏว่าสลิงมันขาดค่ะ
ทำให้คนที่อยู่ในสลิงตกลงมา
มีผู้เสียชีวิตสองรายเป็นผู้สูงอายุทั้งสองรายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดอุทัยธรรมรามอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางปิ่นรัตนอุบลอายุแปดสิบสามปี
และอีกหนึ่งคนชื่อว่านางจัญญาเวทรังศรีอายุเจ็ดสิบแปดปี

ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะเห็นศพแม่ร้องไห้ซุดลงกับพื้นเลยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสายสายสิบโมงครึ่งของวันนี้นะคะ
ตำรวจและคุณหมอลงพื้นที่ไป
นำตัวผู้บาดเจ็บอีกสามรายนะคะ

เป็นลูกชายและลูกสาวของนางปิ่นผู้เสียชีวิต
และอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บ
เป็นคนควบคุมรีโมทปล่อยสลิงค่ะไปส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมทั้งหมดสี่คนไปทำบุญประจำปีนะคะ
จุดสูงสุดของวัดนี้นะคะลักษณะเป็นเขาค่ะ
จะต้องเดินขึ้นไปแต่ สี่คนนี้ค่ะ
ลักษณะเป็นผู้สูงอายุเดินขึ้นไปไม่ได้
เพราะตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั้นนะคะ เลยขึ้นสลิงไปนะคะ
นายสำเริงชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นคนบาดเจ็บด้วย
และทำหน้าที่เป็นคนกดรีโมทให้กระเช้าขึ้นไปเนี่ย
บอกว่ากำลังจะถึงที่หมายแล้วแต่สลิงขาดลงมา
ทำให้กระเช้าดิ่งลงมาจากด้านบนถึงด้านล่าง
เมตรคุณผู้ชมคะหนึ่งร้อยสามสิบเมตรถ้าเทียบเป็นชั้นนี่ก็คือ
ประมาณสามสิบห้าชั้นนะคะสูงมากนะคะ
ก็ตกลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงสั่งการให้มีการตรวจสอบการก่อสร้าง
เช้าสลิงว่าถูกต้องหรือไม่รวมถึงจะมีการซ่อมแซมบำรุงอย่างไร
หลังจากนี้ไปนะคะไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่ากระเช้าเนี่ยใช้ปีละสองครั้งเท่านั้นเอง